อีกหนึ่งชนิดกีฬานะครับที่เพิ่งจะเดินทางไปซึ่งเป็นกีฬามหาชนอีกหนึ่งประเภทในบ้านเรานั่นคือวอลเลย์บอลนะครับทั้งทีมหญิงทีมชายโฟกัสไปที่ทีมหญิงนะครับเพราะว่าจะมีการเตรียมความพร้อมในรายการนี้เพื่อไปแข่งขันในการคัดโอลิมปิกนะครับในช่วงต้นปีหน้าที่เราเป็นเจ้าภาพการเดินทางไปครั้ง
ทีมวอเล็กบอลสาวไทยปลื้มจิตถิ่นขาว
นำทีมออกเดินทางในครั้งนี้นะครับ
โดยการแข่งขันวอเล็กบอลซีเกมสองพัน

อินโดนีเซียฟิลิปปินส์และก็เวียดนาม

ส่วนอันดับสามและอันดับสี่ชิงเหรียญทองแดงนะครับ
เรื่องความพร้อมของทีมนะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าเราจะสามารถป้องกันแชมป์ได้นะครับ เราคิดว่าอย่างเราเดินทางไปแข่งค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มีการเตรียมตัวไว้อย่างดีอย่างสภาพการ
การสนามซ้อมที่เขายังไม่พร้อมเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราเราควบคุมไม่ได้แต่ว่าเรื่องอย่างอื่นพวกอาหารการกินพวกการยารักษาเกี่ยวกับพวกโรคพวกสุขภาพอะไรเงี้ยคือเรามีของพร้อมอยู่แล้ว

หลังครองเจ้าเหรียญทองซีเกมมาแล้ว
ถึงสิบสามสมัยจากการแข่งขัน

และยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นนักตบสาวไทยสามารถคว้าแชมป์ไปถึงสิบเอ็ดสมัย
นับตั้งแต่สี่เกมครั้งที่สิบแปดที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพ
นอกจากทีมวอเตอร์บอลสาวไทยที่ออกเดินทางสู่ประเทศฟิลิปปินส์แล้วนะครับ
ยังมีทัพนักกีฬาว่ายน้ำสนุกเกอร์แล้วก็ยูโด
ออกเดินทางสู่กรุงมณิลาประเทศฟิลิปปินส์
เพื่อไปไล่ล่าเหรียญทองในครั้งนี้เช่นกัน

เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน